ช่วงนี้มาดูการเมืองกันหน่อยนะครับยังไม่ทันเลือกตั้งก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นครับ
จากว่าผู้สมัครสอสอที่ศรีสะเกดนั้นเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง
นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันกับเรื่องของการเมืองกันหน่อยครับ
ข่าวความสูญเสียนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวเพ็งแจ่มนะครับเป็นผู้สมัครสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ศรีสะเกษครับ
หลังจากที่ทางด้านของนายอำภัยเพ็งแจ่มอายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นผู้สมัครสสศรีสะเกษเขตเจ็ด
เสียชีวิตลงเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาครับซึ่งก่อนหน้านี้คุณอำไพเองก็ไปยื่นใบสมัครสอสอนะครับ
เมื่อวันที่สามด้วยจับได้เบอร์เจ็ดด้วยนะฮะหลังจากกลับจากการสมัครก็ยังไม่ทันได้เริ่มหาเสียง
เริ่มมีอาการซุดจากเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับนะฮะที่เขาป่วยมาก่อนหน้านี้แล้วจนกระทั่งเสียชีวิตลงในวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาครับ
อีกคนที่อาการไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อคืนคือนายชัยเกษมนิติสิรินะครับ
เพิ่งจะเปิดตัวไปก็คือเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามของพักเพื่อไทยครับ
อยู่ก็ปวดกระทันหันไม่ได้ขึ้นเวทีปราศัยร่วมกันกับสมาชิกของพักที่น่านด้วย
เมื่อวานก็ไปที่น่านเวทีก็ใหญ่โตทีเดียวเชียวนะครับ
โดยนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยอีกคนนึง
บอกว่าคุณชัยเกษมนั้นมีอาการเพลียจากอาการที่ร้อนจัด
ครับนะฮะก็ต้องไปพักที่โรงแรมแล้วก็ให้แพทย์นั้นมาดูอาการต่อ
เบื้องต้นเขาพบว่ามีอาการปวดหัวนิดหน่อย
ก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรร้ายแรงมากนะครับ
ต่อมามีบรรยายงานนะครับว่าหลังจากที่นายชัยเกษมได้พบแพทย์
พบว่ามีก้อนเลือดแห้งอยู่ในสมองคุณผู้ชม
แล้วคาดว่าเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ส่งผลร้ายแรงอะไรกับร่างกาย
แต่แพทย์เองก็วินิจฉัยแนะนำให้ไปตรวจอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเช็คร่างกายว่าเป็นอะไรมากกว่านี้หรือไม่นะครับ